บันเทิงไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดีค่ะ แซ่บทุกสิ่ง
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้จะเจอกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะอย่ารอเช้าวันนี้ข่าวเราเยอะเหลือเกินนะครับ
ขอเปิดประเด็นข่าวแรกเลยอย่างที่คุณโปรยเอาไว้ว่าเป็นป้าใช่ไหม
ล่าสุดนะคะเพิ่งไปรับขวัญหลานที่โรงพยาบาลมาเป็นหลานสาวด้วยหน้าตาน่ารักน่าชังเลยทีเดียวค่ะ
หลายคนงงว่าทำไมจู่แพนเค้กเป็นคุณป้าซะแล้วนะครับ
ต้องงงค่ะเพราะว่าเป็นคุณป้ายังสาว
ก็แพนเค้กเขมมะนิดนะคะยิ้มกว้างสุดเลยกับตำแหน่งคุณป้า
เพราะว่าต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวจามิกรค่ะ
เป็นลูกสาวของน้องชายก็คือน้องพัตเตอร์เตชธรนั่นเอง
ลูกสาวคนนี้เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อเช้าเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชม
แล้วก็โพสต์ภาพแห่งความยินดีที่มีครอบครัวอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาผ่านในอินสตราแกรมส่วนตัวกันด้วยนะฮะ
ซึ่งทางทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็ได้รับการเปิดเผยจากแม่หน่อย
บอกว่าเพิ่งมีสถานะเป็นคุณย่าหมาดเหมือนกันค่ะ
บอกว่าหลานสาวเนี่ยคลอดมาด้วยวิธีผ่าคลอดเมื่อเช้าวานนี้ตามเลิกเก้าโมงเก้านาทีนะคะ
ครอบครัวจัดหาเลิกดีเอาไว้ได้นั่นเองนะคะ
แม้ว่าความจริงจะต้องคลอดตั้งแต่เดือนตุลาคมก็ตาม
แต่ว่าพอปรึกษาแพทย์แล้วนะคะหลานมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดี
ก็เลยขอตัดสินใจเอาอย่างนี้ดีกว่าให้เป็นไปตามเวลาดังกล่าวเลยละกัน
แถมค่ะหลานสาวยังเกิดวันแล้วก็เดือนเดียวกับลูกสะพ้ายอีกด้วย
คือหลานเนี่ยเกิดวันเดียวกับคุณแม่ของเขานั่นเองนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยขอเรียกชื่อหลานว่าน้องหญิงกันไปก่อนเพราะยังไม่ได้ตั้งชื่อ
อย่างเป็นทางการขอปรึกษากันอีกครั้งแล้วกัน
บอกเลยว่าความรู้สึกของทุกคนในครอบครัวตอนนี้แฮปปี้มากนะคะ
กับเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นนะคะ
ยินดีด้วยนะคะแหมหลานสาวน่ารักจริงเลยหน้าตาดีทั้งบ้านนะคะคนนี้ค่ะ